เรามาดูกรณีของพี่เลี้ยงจุ๋มกันต่อนะครับ

เพราะเมื่อวานพี่เลี้ยงจุ๋มก็เข้าไปพบพนักงานสอบสวนแล้ว
แต่ท้ายที่สุดก็ได้รับการประกันตัวปล่อยออกมานะครับ
เรื่องนี้เรายังต้องตามติดกันอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงผู้ที่กระทำผิดแล้วก็ทำร้ายนักเรียน
รวมทั้งสิ้นสี่คนสรุปแล้วเข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วสาม
เหลืออีกหนึ่งคนตำรวจมีการประสานให้เข้ามอบตัวอยู่นะครับ
นางสาวออนอุมาปลอดโปร่งหรือว่าพี่เลี้ยงจุ๋ม
ที่เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตข่าวดังอยู่ในขณะนี้นะฮะ
ก็ตกเป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียน
ชั้นอนุบาลของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
ตามที่ปรากฏในคลิปวงจรปิด
กลายเป็นว่าไม่ใช่มีคลิปเดียว
มีหลายคลิปตอนนี้ถูกแฉออกมาพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ยอมแล้วนะฮะ
ก็เมื่อวานนี้ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สพชัยพฤกษ์
สีหน้าเรียบเฉยไม่ตอบคำถามกับสื่อมวลชน
เข้าห้องสอบปากคำตำรวจก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปในห้องด้วยนะฮะ

คือทำร้ายร่างกายแล้วก็ความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กมาตรา ยี่สิบหก นะครับ
ว่าด้วยการทารุณกรรมเด็กนะฮะ
สรุปกันสักนิดหนึ่งผู้ต้องหาสี่คนมอบตัวแล้วสามคน
คนแรกก็คือนี่แหละครับพี่เลี้ยงจุ๋มถูกแจ้งความไปสองข้อหานะฮะ
ส่วนครูประจำชั้นก็คือครูเปิ้ล
ครูเปิ้ลนางสาวพมรลักษณ์ ลักษมีเมธากร ถูกแจ้งข้อหาตามพรบคุ้มครองเด็กมาตรา ยี่สิบหก ทารุณกรรมต่อเด็ก
นี่คนที่สองนะ พี่เลี้ยงจุ๋มหนึ่ง ครูเปิ้ลสองนะ ครับ ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนอีกคนนึงนะครับก็คือนายมาวินนี่
นายมาวิน ลิวานักโอเรโฮล่านะฮะเป็นชาวฟิลิปปินส์นะฮะ
ก็คนนี้มีความผิดไม่มีใบอนุญาตทำงาน
แล้วก็ความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กมาตรา ยี่สิบหก ส่งฟ้องศาลเรียบร้อย
สารตัดสินแล้วนะก็ปรับ หนึ่งหมื่น บาท
แต่ว่าเขาสารภาพก็ลดโทษลงมากึ่งหนึ่งนะครับ
แต่ตอนนี้เขาโดนอีกหนึ่งก็คือกรณีที่เห็นคนทำร้ายคนอื่น
หมายถึงเห็นพี่เลี้ยงจุ๋มทำร้ายเด็กแต่ไม่ช่วยแต่ไม่ห้าม
นี่กลายเป็นความผิดอีกหนึ่งกระทงนะฮะ
หลังสอบปากคำพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยตำรวจนำตัวพี่เลี้ยงจุ๋มและครูเปิ้ล
ไปฝากขังสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี
โดยสารแขวงนนทบุรีได้พิจารณาแล้ว
เห็นว่าผู้ต้องหาไม่มีพฤติกรรมหลบหนีก็ปล่อยตัวชั่วคราวแล้วฮะ
ให้ประกันตัววงเงินประกันคนละ หกหมื่น บาท
หลายคนสงสัยว่าพี่เลี้ยงจุ๋มไอ้เงินประกันตรงนี้ มาจากไหน นะ
เพราะว่าชีวิตของเธอก็ค่อนข้างลำบากอยู่แล้วนะฮะใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะตำรวจตรวจสอบ กล้องวงจรปิดและภาพการกระทำของพี่เลี้ยงจุ๋ม
ข้อมูลที่น่าตกใจมากเลยนะคุณนะข้อมูลเป็นยังไงนะฮะ
ข้อมูลของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาเนี่ยนะคะพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยทำร้ายเด็ก เจ็ด ครั้ง ครับ

อันนี้ก็ต้องต่างกรรมต่างวาระแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะพอมาวันที่ยี่สิบสองทำร้ายเด็กนักเรียนสองครั้ง
แล้วก็ที่ทำร้ายเด็กมากเลยเนี่ยคือยี่สิบสามกันยา
เพราะว่าทำร้ายเด็กมากที่สุดคือ สิบห้า ครั้ง
หนักสุดเลยนะฮะวันที่ยี่สิบสามกันยา
นี่แค่ตรวจสอบอยู่สามวันนะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กันยา

ที่จะขอดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังไปสักเป็นเดือน

เพราะว่าเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไป
บอกว่าจะมีการไปอายัดภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็คือจะดูย้อนหลังไปตั้งแต่ สิบเก้า กันยายน

เพราะอย่างที่บอกค่ะว่ามันต่างกรรมต่างวาระ
แปลว่าสามวันที่ขึ้นหน้าจอคือยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดฮะรวมถึงครูคนอื่นด้วยนะฮะ
ส่วนบรรยากาศที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทพราชพฤกษ์ฮะ

เพราะว่าผู้ปกครองต้องการที่จะเข้าไป
รับฟังคำชี้แจงจากผู้บริหารสูงสุดที่มีอำนาจนะฮะ
โดยเฉพาะผู้มนวยการโรงเรียนแต่ผู้มนวยการ โรงเรียนไป ไหนแม่ แม่ของ
และทีนี้เขามีการแยกให้ผู้ปกครองไปอยู่ที่ห้องสมุด

ผู้ปกครองบอกว่าอยากจะเข้าไปฟังด้วย
เพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับเพื่อเกิดความชัดเจน
แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือ
อยากให้สื่อมวลชนเข้าไปฟังคำชี้แจงจากผู้บริหารสูงสุด

เคาะกระจกผู้ปกครองบอกเคาะจนกระจกจะแตกอยู่แล้วเนี่ย

อันนี้จริงเป็นบรรยากาศที่ไม่ใช่ผู้ปกครองไปเคาะเลยนะ

เพราะว่านอกจากกันผู้ปกครองมาส่วนหนึ่ง

จนผู้ปกครองเขาทนไม่ไหวก็เลยเป็นภาพนี้ออกมาค่ะ
หลายคนก็ไปตะโกนอยู่หน้าห้องประชุมแล้วครับ
และท้ายที่สุดเมื่อวานี้ผู้ใหญ่ต้องไปฮะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะฮะ
ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดก็คือดรกนกวันวิลาวัน
ก็สรุปแล้วเดินทางไปนะ
เดินทางไปพร้อมกับที่ปรึกษารัฐมนตรีนะฮะ
แล้วก็พร้อมกับทางด้านกรรมการ การศึกษาเอกชนอะไรเนี่ยนะฮะ
ก็เข้าไปในห้องประชุมด้วยนะครับ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ได้มอบหมายให้ครูรุษภาดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์
กล่าวโทษผู้บริหารโรงเรียนและครูที่เกี่ยวข้อง
หากพบว่าครูผู้สอนครูพี่เลี้ยงไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ
นะฮะก็จะต้องดำเนินคดีให้ทั้งหมดเลย
กลายเป็นห้องนี้ผู้ปกครองก็ได้เข้าไปแล้วนะ
เข้าไปรับฟังรัฐมนตรีช่วยนะฮะ
และทีนี้รัฐมนตรีช่วยก็ถือไมค์ถามเองเลย
ผู้บริหารถึงใบประกอบการสถานศึกษา
แล้วก็สั่งให้ไปนำใบอนุญาตมาแสดงให้ดูซิ
ผู้ปกครองตอนนั้นโอ้โหปรบมือให้รัฐมนตรีช่วยเลยนะฮะ
หลังจากนั้นผู้ปกครองก็มีการแลกเปลี่ยน
แล้วก็แสดงความคิดความเห็น
อยากได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอะไรอย่างไรนะฮะ
แต่มันก็มีบางช่วงก็ไม่ถูกใจกัน

ถ้าพูดกับรัฐมนตรีช่วยก็อาจจะพูดด้วยเหตุผลหน่อย
แต่บางช่วงที่ผู้ปกครองพูดกับผู้บริหารโรงเรียน

ก็จะทวงถามบอกคุณ
คุณเป็นใครล่ะในเมื่อคุณไม่ใช่ผอโรงเรียน

จริงเมื่อวานท่าทีของรัฐมนตรีช่วย
ก็เลยทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองก็เลยรู้สึกว่า
อย่างน้อยมีรัฐมนตรีช่วยนี่แหละที่จะช่วยเรื่องนี้
อุ่นใจขึ้นนะฮะ ถูกต้องค่ะเพราะว่าท่านยืนยันเลย

ภายในพรุ่งนี้ร้องทุกข์กล่าวโทษ

แล้วทางผู้บังคับบัญชาการตำรวจเรา

ท่านให้ความสำคัญดังนั้นไม่มีมวยล้มค่ะ
มีคำสั่งแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนะคะ
คณะ ทำงาน คำ สั่งทำไมไม่ถือมา

คำสั่งที่ถูกต้องมาอย่างนี้

รวมทั้งผู้บริหารและผู้รับมอบอำนาจ

มีความผิดก็ดำเนินการตามกฎหมายได้
ถูกต้องไหมอ่า
โอ้โหผู้ปกครองชอบใจเลยนะฮะ
ที่รัฐมนตรีช่วยก็มาพูดตรงกันแบบนี้นะครับ
แล้วก็ผู้ปกครองก็ยื่นข้อเรียกร้องทั้งหมดสิบเอ็ดข้อ

ทางโรงเรียนรับข้อเสนอไปเจ็ดข้อแล้วนะฮะ
อย่างเช่นข้อแรกนั่นก็คือเรื่องของ
การที่ผู้ปกครองจะสามารถขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
จะย้อนหลังไปแค่ไหนก็ตาม
แล้วก็ตรวจสอบทุกห้องทุกชั้นเรียน
รวมถึงทางเดินรวมถึงในห้องน้ำด้วย
แล้วก่อนหน้านี้ทางเรียนบอกว่าไม่มีกล้องวงจรปิดในห้องน้ำ
อันนี้ก็ต้องแสดงหลักฐานให้ดูว่าไม่มีจริงหรือเปล่า
ข้อสองที่ผู้ปกครองเรียกร้องและโรงเรียนรับไว้แล้วก็คือ
การจัดนักจิตวิทยาเข้ามาดูแลเยียวยาจิตใจเด็กนักเรียน
ซึ่งหากผู้ปกครองยังให้เรียนอยู่
มันก็มีกลุ่มที่ผู้ปกครองจะย้ายลูกหลานออกนะ
กับกลุ่มที่ผู้ปกครองอาจจะไม่รู้จะย้ายลูกหลานไปไหน
ก็ต้องเรียนที่นี่แต่ต้องมีนักจิตวิทยาเข้ามาเยียวยาจิตใจเด็กนะฮะ
ถูกต้องค่ะส่วนข้อสามเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพอาหารกลางวัน
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการเพิ่มเวลาอาหารกลางวัน
คุณจำได้ไหมก่อนหน้านี้มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดมา
ว่าครูจุ๋มให้เด็กกินข้าวเจ็ดนาที

ข้าวที่บ้านอีกตอนเย็นกินแบบเยอะมากนะฮะ
ทีนี้ก็เลยอยากให้เพิ่มเวลาอาหารกลางวันเป็นสี่สิบนาที

แล้วก็ข้อสี่เนี่ยนะคะก็คือเรื่องของห้องน้ำ
อยากให้ปรับปรุงห้องน้ำแล้วก็ระบบสาธารณสุขในโรงเรียน
มีข่าวก่อนหน้าไงที่ครูจับไปขังห้องน้ำไง ข้อห้านะฮะ
ปรับปรุงระบบสาธารณสุขสภาพของการแออัด
แล้วก็มาตรฐานของรถโรงเรียนด้วย
ข้อหกเรื่องของการทานน้ำจัดเวลาทาน้ำให้เหมาะสม
หลังพบว่าเด็กท้องผูกแล้วก็เพาะปัสสาวะอักเสบ
แล้วก็รวมถึงน้ำในกระติกที่พ่อแม่ผู้ปกครองเตรียมให้ลูกหลานไปโรงเรียน
โอ้โหมันไม่ไม่ลดลงเลยแสดงว่าเด็กไม่ได้กินน้ำ

และข้อเจ็ดข้อสุดท้ายประชุมผู้ปกครองอย่างต่อเนื่อง

เมื่อวานทางผู้ก่อตั้งโรงเรียนให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะ
เป็นประเด็นร้อนมากเดือดอีกรอบนึง
แต่ว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางเขาด้วยนะฮะ
เพราะว่าข่าวมันออกมากลายเป็นว่าผู้ก่อตั้งโรงเรียนเนี่ย
บอกว่าผู้ปกครองอย่ามาเรียกร้องอะไรนักหนา
กลายเป็นว่าจริงแล้วผมไปฟังทั้งหมดเนี่ย
คือทางผู้ก่อตั้งโรงเรียนเขาก็บอกว่า
สิ่งที่เรียกร้องมาต้องมีหลักฐานนะฮะ
การจะเยียวยาเด็กก็ต้องมีหลักฐานการรักษาพยาบาลอะไรแบบนี้
ส่วนเรื่องของการคืนเงินค่าเล่าเรียนเนี่ย
คืนให้ทั้งหมดเลยหากผู้ปกครองจะย้ายเด็กออกนะฮะ ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ทางกระทรวงเองเนี่ยนะคะ

รัฐมนตรีช่วยก็ประชุมอยู่

ใช่ค่ะแล้วก็การประชุมเนี่ยนานด้วย
เดี๋ยวผลสรุปการประชุมออกมาแล้ว

เพราะเขาประชุมเข้มเลยประมาณสามชั่วโมงกว่า
ทีนี้ก็มีการเรียกทั้งตัวแทนโรงเรียน
กรมสุขภาพจิตมาหาทางออกให้
แต่ทีนี้คุณผู้ชมก่อนนั้นไปดูบรรยากาศก่อน
คือเมื่อวานผู้ปกครองของเด็กเขาไปรวมตัวกัน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะไปที่โรงเรียน
จะไปฟังคำชี้แจงแล้วมันก็มีช่วงที่ไม่พอใจ
เพราะว่าเขาก็แยกให้ผู้ปกครองไปอยู่จุดนึง

อืม
เป็นเหตุการณ์วุ่นวายเมื่อวานที่เรานำเสนอไป

ถามตรงกับคุณจอมขวัญนะฮะ
ก็มีข้อความที่ได้พูดในรายการนะครับบอกว่าจะแสดงความรับผิดชอบ
ทั้งเรื่องของการคืนเงิน นะฮะให้แก่ทางผู้ปกครองที่ต้องการที่จะเอา
เด็กออกไปไหนดูภาพในรายการถามตรงหน่อยดิฮะดูภาพ
ในรายการถามตรงหน่อยสิที่ถามไปนะฮะ
นี่คือชมหน้าของนายพิบูลยงกมลนะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนในเครือสารศาสต
แล้วก็ดูแลโรงเรียนทั้งหมด สี่สิบหก แห่งในเครือ
ก็พูดในรายการบอกว่าจะรับผิดชอบให้
หากผู้ปกครองท่านไหนที่ต้องการจะเอาบุตรหลานออก

รวมถึงค่าของการรักษาพยาบาลบุตรหลาน

ประชุมมากผมกลัวแบบเสื้อแดงวันนี้
เอออุ้ยอะไรกันเนี่ยผู้ปกครองขนาดขนาดนี้

อย่างนี้มันไม่ใช่มาออมชอมไม่ใช่มาแก้ไขแล้ว
มันจะมาเอาชนะเอาแพ้กันแค่นั้นเองแหละ

เอาชนะเอาแพ้กันแค่นั้นเองแหละ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเสียงที่มีประธานอำนวยการ
ให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
อกจากนั้นคุณผู้ชมในโซเชียลในทวิตเตอร์
คนเขาก็จะเอาคลิปพวกเด็กที่ถูกกระทำมาแชร์แชร์ค่ะ
มันมีคลิปหนึ่งที่ถามเด็กหลังจากที่ถูกครูทำร้าย
คือผู้ปกครองถามเด็กไงว่าไปโรงเรียนมาเป็นยังไงบ้าง
แล้วเอาจริงนะฟังคำตอบของน้องสะเทือนใจมาก
เด็กพูดแบบใสเลยอะฟังค่ะ เสียงแบบนี้ใช่ไหมคะเด็กเสียงดัง ถ้าในห้องเสียงดังทิเช่จะทำไงคะ เงียบ อ่าเสียงแบบนี้ใช่ไหมคะแต่
เป็นพูดยังไง เงียบเหมือนตะคอกเงียบ
ทีนี้บรรยากาศกันหน่อยค่ะ
บรรยากาศวันนี้พาไปดูที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
เมื่อเช้านี้นะคะ ผู้ปกครองพาเด็กมาเรียนไหมฮะ
แหมน่าจะบางตาคุณสืบสกุลแต่ว่าวันนี้โรงเรียนเขาเปิดการเรียนการสอน
ตามปกตินะผู้ปกครองที่ไปที่โรงเรียนเนี่ย

ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบดูว่าโรงเรียนเป็นยังไงบ้าง
เขามีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้นขึ้นคือเขาเอากาดเลยนะ
เป็นสิบเกือบสิบคนมายืนหน้าห้องประชุมมายืนตามจุดต่างของอาคารเรียน
แล้วก็มีรายงานออกมาด้วยนะคะบอกว่าทางผู้อำนวยการสำนักจัญญบันวิชาชีพ
แล้วก็ ทางด้านครูรุษภาเนี่ยจะเข้ามาที่โรงเรียนมาตรวจสอบเรื่องของวินัยของครู
จะตรวจใบประกอบวิชาชีพจะดูใบประกอบการสถานศึกษาของโรงเรียน
อันนี้เป็นรายงานข่าวแจ้งมาดูสิคะบรรยากาศตอนที่นักข่าวของเราไปถึงเห็นไหม
คนที่ยืนอยู่ที่หน้าห้องเนี่ยคือเป็นกาดยืนประจำอยู่ตามจุดต่างนะคะ
นะครับนี่คือล่าสุดนะที่โรงเรียนในเช้าวันนี้
แล้วก็ล่าสุดอีกที่หนึ่งก็คือที่สพชัยพฤกษ์
เพราะวันนี้ผู้ปกครองก็ยังคงไปขอตำรวจดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ผู้ปกครองท่านหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะก็คือคุณแม่ของน้องพาคิน
คุณแม่ของน้องพาคินบอกว่าลูกเรียนอยู่ชั้นเนอร์เซอรี่นะครับ
ที่มีครูแพรวครูอีกคนแล้วนะเป็นครูสอนชั้นเรียนนี้นะฮะ
ก็คุณแม่น้องพาคินเดินทางไปพบพนักงานสอบสวน
เพื่อจะขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดภายในห้องเรียนระดับเนอร์เซอรี่
หลังทราบว่าน้องพาคินลูกชายของเธอนั้นถูกครูแพรวตีเหมือนกันนะครับ
แม่น้องพาคินเล่าให้ฟังบอกว่าจริงแล้วนะ
พยายามโทรศัพท์ไปหาครูแพลวหลายต่อหลายครั้งนะครับ
พูดคุยสอบถามตรงๆครูแพรว ได้ลงโทษลูกชายของฉันแรงหรือเปล่า
ได้เคยตี เคย อะไรหรือ เปล่า นะครับ ครู แพรวก็บอกว่ามันมันถึงกับขั้นที่จะ ถึงที่สุดไหมถ้า คุณแม่
ก็เหมือนก่อนนั้นนะครูแพรวก็อาจจะบอกว่าคือเด็กก็เล่นกันซนอะไรอย่างนี้
จนสุดท้ายเมื่อคืนนี้ครูแพรวโทรกลับมาหาคุณแม่น้องพาคิน
แล้วก็ยอมรับว่าได้ทำร้ายร่างกายน้องพาคินจริง
เวลาน้องพาคินดื้อหรือเด็กคนอื่นดื้อก็ตีบ้าง
แพลวบอกว่าเธอรู้สึกเสียใจนะครับ
ส่วนคุณแม่เองบอกว่านี่แม่ยิ่งเสียใจมากกว่าครูนะ
ที่ครูทำกับลูกของแม่แบบนี้แม่รับไม่ได้
คุณแม่ก็เลยตัดสินใจให้ลูกลาออกจากโรงเรียน
โดยที่จะไม่เรียกร้องเงินคืนด้วยนะฮะ
ส่วนกรณีที่มีข่าวว่ามีนักเรียนในห้องเนอร์เซอรี่

คุณแม่น้องพาคินบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ทราบเลย
ยังไม่ได้มีการพูดคุยประเด็นนี้ในกลุ่มผู้ปกครอง
ก็คงต้องไปถามกันอีกว่าลูกใครบ้างโดนหยิกอวัยวะเพศเนี่ยนะฮะ
คุณแม่น้องพาคินยังได้เปิดคลิปวิดีโอที่มีการแชร์กันในกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง
ว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่เป็นเพื่อนของน้องพาคิน
และเด็กผู้หญิงคนนั้นเล่าให้ผู้ปกครองฟังว่า
มีใครโดนตีกันบ้าง
คุณผู้ชมฟังเสียงเด็กหน่อยนะฮะ
เนี่ยเชอร์แพลวตีตูด

คือเด็กแล้วก็ทางโรงเรียนเขาจะเรียกว่าทิเชอร์หรือไม่ก็เชอร์เชอร์แพรวอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่ากรณีของน้องต้นข้าวต้นหอมเนี่ยคุณแม่น้องต้นข้าวต้นหอมก็ออกมาเปิดเผยเหมือนกันว่า
ลูกสาวฝาแฝดสองคนคือต้นข้าวต้นหอมมีพฤติกรรมที่แปลกไป
คนพี่บางทีเหมือนจะตีน้องด้วยซ้ำนะไม่รู้ว่าเอาพฤติกรรมหรือว่าเรียนแบบพฤติกรรมของครูเนี่ย
มาใช้หรือเปล่าเด็กมีความแปลกไปพ่อแม่หลายคนพูดแบบนี้อยากให้ลูกกลับมาเป็นลูกคนเดิม
ใช่เพราะว่าเด็กบางคนจากเคยพฤติกรรมเรียบร้อยไงกลายเป็นว่าเวลาเขาไม่พอใจอะไรเนี่ย
เขาไปเครื่องตุ๊กตา แล้วเขา ก็บอกว่า แล้วเขาบอกว่ารักรักตุ๊กตาแต่ก็ทำรุนแรงแบบนี้ทีนี้ผู้ปกครองก็เลยบอกว่าเออ เครื่องปลา สิ่งของ ครับ
พฤติกรรมแบบนี้ซึมซับมาจากครูที่โรงเรียนหรือเปล่าเพราะเวลาครูทำร้ายเด็กครูจะกระซิบข้างหู
ครูรักหนูนะครูรักน้องนะ ค่ะส่วนเรื่องของวันนี้ที่มันมีรายงานมานะ เป่าหูไว้แบบนี้นะฮะ
บอกว่าคุณครูที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เนี่ยจะไปพบพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
นักข่าวของเราก็อยู่ที่สภด้วยตอนนี้ยังไม่มีคุณครูเดินทางมาเข้าพบพนักงานสอบสวนนะคะ
ครับก่อนหน้านั้นมันมีสี่รายชื่อนะพี่เลี้ยงจุ๋มละหนึ่ง ครูเปิ้ล ครูเปิ้ลเนี่ยไปแล้วกับพี่เลี้ยงจุ๋มเมื่อวานนะครับ ใช่
ไปพบพนักงานสอบสวนขึ้นโรงขึ้นศาลกันแล้วมาวินชาวฟิลิปปินส์เนี่ยไปแล้วและมีรายชื่ออีกคนหนึ่งคือครูนิ
แล้วก็ตอนนี้มีรายชื่ออีกคนนึงที่จะถูกแจ้งคือครูแพรว
เขาก็มีการหารือกันรัฐมนตรีช่วยเนี่ยก็นั่งหัวโต๊ะ

วันนี้เชิญตัวแทนจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
ก็คือลูกชายของผู้เกาะตั้งโรงเรียนในเครือสารศาสตร์
เชิญคุณครูบางส่วนมาหารือร่วมกัน
ผอไปไหนคุณเดี๋ยว คือหลายคนถามสงสัยว่าผอไปไหน
หรือว่าโรงเรียนนี้เขาไม่ได้ตั้งผอ.
จริงมันต้องไปดูด้วยนะว่าการบริหารงาน

พอไปไหนหรือเขาไม่ตั้งหรือยังไงบริหารกันยังไง
ค่ะแต่ทีนี้สำหรับเรื่องของการประชุมเนี่ย
รัฐมนตรีช่วยเนี่ยนะคะเพิ่งออกมาผลเพิ่งออกมาเมื่อสักครู่นี้
หารือกันอยู่นานนะสามชั่วโมงกว่าค่ะคุณผู้ชม
แล้วสิ่งที่ได้ข้อสรุปร่วมกันเนี่ย
ระหว่างทางฝั่งผู้ปกครองด้วย
แล้วก็ทางฝั่งตัวแทนจากทางโรงเรียนด้วย
ก็มีข้อสรุปร่วมกันสองประเด็นหลักๆประเด็นแรก
ประเด็นแรกก็คือกรณีที่ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียน

อันนี้สำหรับห้องเรียนที่เกิดเหตุการณ์

จะคืนค่าธรรมเนียมการศึกษา
จะคืนค่าธรรมเนียมอื่นของปีการศึกษาหกสามให้
เต็มจำนวน อะอันนี้ส่วนหนึ่งนะ
แล้วโรงเรียนจะไปติดกล้องวงจรปิดให้ครบถ้วน
จะให้มีจอใหญ่เลยให้ผู้ปกครองสามารถไปดูได้
แล้วก็นอกจากนี้โรงเรียนก็จะทำป้ายชื่อครู
จะมีภาพถ่ายจะมีใบอนุญาตหน้าห้องเรียนติดไว้ทุกห้อง
สมมุติผู้ปกครองมาที่หน้าห้องเนี่ยจะเห็นเลย
หรือจะเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของทางโรงเรียนก็ได้
อกจากนี้โรงเรียนจะรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายทางการแพทย์
แล้วก็เรื่องของจิตใจอันนี้เป็นส่วนของการเยียวยา
สำหรับเด็กที่ได้รับผลกระทบแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็จะจัดให้มีนักจิตวิทยาให้กับเด็กที่ได้รับผลกระทบ
ส่วนผู้ปกครองเองเนี่ยก็สามารถตรวจสอบเรื่องสุขอนามัยได้
ห้องน้ำผู้ปกครองอยากไปตรวจสอบว่าเป็นยังไง

แต่ต้องมาแจ้งความประสงค์กับทางโรงเรียนก่อน
รวมถึงทางโรงเรียนจะจัดเรื่องของอาหารกลางวัน
ตามหลักโภชนาการให้มันทั่วถึง
แล้วก็จะมีการคัดกรองการตรวจสุขภาพจิตของครูผู้สอน
จะจัดให้มีรถรับส่งให้เพียงพอ
จะให้ติดตั้งกล้องภายในรถนักเรียนด้วย
เพราะว่ามันก็มีปมเรื่องของเด็กบางคนเนี่ยโอ้โห

เพราะว่ารถมันเบียดกันเป็นปลากระป๋องเลย
นอกจากนี้ก็จะมีให้ประชุมผู้ปกครองทุกชั้น
ทุกภาคเรียนจะเริ่มในเดือนตุลาคม
อันนี้ที่ผ่านมาเสียงสะท้อนของผู้ปกครองก็คือ
บางทีไม่รู้หรอกว่าครูประจำชั้นลูกฉันคือใคร

อันนี้สำหรับเด็กที่จะเรียนต่อที่เดิมนะ
ข้อสรุปสิบข้อนะที่ทางโรงเรียนต้องทำ

ถูกต้องส่วนประเด็นที่สองสมมุติ
ผู้ปกครองจะย้ายจะย้ายลูกหลานไปเรียนที่อื่น
ช่วงนี้มันกลางคันกลางเทอมไงคะ
ทางโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวจะคืนค่าธรรมเนียม

แต่ว่าข้อตกลงนี้เป็นข้อเสนอที่มีการคุยกัน
ระหว่างทางกระทรวงทางตัวแทนของโรงเรียน
แล้วจะมีการเอาข้อสรุปนี้เสนอกับผู้ปกครองต่อ
ส่วนของการติดตามแก้ไขปัญหาอื่นที่โรงเรียนที่เกิดขึ้น
ทางกระทรวงเองเขาก็แต่งตั้งคณะกรรมการชุดพิเศษ
เพื่อลงไปติดตามปัญหาอย่างรวดเร็วต่อไป
สรุปวันนี้แปลว่าตัวแทนจากทางโรงเรียนที่มาเนี่ย
คือทางรัฐมนตรีช่วยเนี่ยเขาบอกเลยบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ขอเป็นตัวแทนที่มีอำนาจในการตัดสินใจได้
เพราะว่าวันก่อนมาประชุมก็ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้
แต่ทีนี้พอมาถึงแล้วลูกชายของผู้ก่อตั้งโรงเรียน
นี่แหละคือคนที่ตัดสินใจได้ก็เลยออกมาเป็นข้อสรุปนี้
ก็ต้องไปดูโครงสร้างการบริหารว่าผู้ก่อตั้งโรงเรียน
หรือว่าลูกชายผู้ก่อตั้งหรือว่ามีการให้อำนาจ
แก่ผอแต่ละโรงเรียนไป สี่สิบหก แห่งในเครือของเขาเนี่ยนะฮะ
ยังเป็นหนังม้วนยาวยังเป็นซีรีส์เรื่องยาวกันอยู่
จุดเริ่มต้นจากพี่เลี้ยงจุ๋มนั่นเองนะครับ